ท่านผู้ชมครับคดีที่มีคนร้ายคดียาเสพติดนะครับถูกตำรวจล่อซื้อยาเสพติดที่โค
ราชแล้วก็ยิงใส่ตำรวจจนบาดเจ็บสาหัสไปนายหนึ่งหนีเข้าป่า
ไร่มันสำปะหลังไปนะครับกบดานอยู่หลายวันหาไม่เจอ สุดท้ายวันนี้ถูก ค่ะ
วิสามันนะฮะเสียชีวิตไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ นี่คือบ้านที่คนร้าย
หนีไปกบดานอยู่ เป็นบ้านเพื่อน ค่ะ อ่า
ให้เพื่อนรับมาอยู่ที่นี่ค่ะคือตำรวจเนี่ย
พยายามไปบล็อกตามจุดต่างต่างหลังจากรู้ว่าอ่า
สงสัยออกจากไร่มันสำปะหลังไปแล้ว
บล็อกตามบ้านแม่บ้านญาติบ้านพี่บ้านน้องแต่บ้านหลังเนี้ย
ตำรวจรู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านของเพื่อนของเครือข่าย
ของนายคนนี้สุดท้ายแล้วมาจริงนะฮะ
เพราะเห็นว่าตำรวจเนี่ยไม่ตามมาบล็อกบ้านนี้อืม
ก็หลงกลตำรวจตำรวจพยายามเข้ามาเพื่อจะจับกลุ่มตัวควบคุมตัว
นะครับปิดล้อมบ้านหลังนี้ในเขตหมู่หนึ่งตำบลโนนเต็ง
อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมาหลังจากรู้ว่านายพดุงศิลป
โลหากาศวัยสามสิบแปดปีผู้ต้องหาคดียาเสพติด
หลบมาอยู่ที่นี่แต่ไม่ยอมออกมาแล้วยิงต่อสู้กับตำรวจนะครับ
ยิงใส่ตำรวจสามสิบกว่านัด ตำรวจก็จำเป็นต้องยิงตอบโต้นะครับ ค่ะ
นายพดุงศิลป์ก็เลยถอยหนีไปอยู่ที่ห้องนอนชั้นล่างหน่วยคอมมานโดบุกไปประชิดตัวพยายามที่จะควบคุมตัว
เขาก็ไม่ยอมอีก ยิงใส่ออกมาอีกสุดท้ายก็เลยถูกวิสามัน
อยู่ที่ชั้นสองของบ้านจุดที่เป็นห้องนอนนะครับ นายพดุงศิลป์นะครับ
ในสภาพไม่ได้ใส่เสื้อใส่กางเกงยีน มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกสี่นัด ค่ะ
ข้อมืออีกหนึ่งนัดนะครับในตัวของนายพดุงศิลป์ มีปืนเก้ามอมอ
ในกระเป๋ากางเกงนะครับที่ตกอยู่นะครับปืนเก้ามมแล้วก็มีกระสุนปืน
อยู่ในกระเป๋ากางเกงอีกสามสิบนัด ขนาดยิงตอบโต้ไปแล้ว
สามสิบนัดได้นะครับมีเงินสดหนึ่งพันบาทด้วย
คดีนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่นายพดุงศิลป์จะถูกวิสามันในวันนี้นะครับ
เมื่อยี่สิบเก้ากรกฎาคมวันนั้นตำรวจสพเมือง
นครราชศรีมาล่อซื้อยาเสพติดจากแก๊งค้ายาเสพติด
ที่ถนนสายบ้านเหลื่อมอำเภอคงตำบลหนองบัว
แต่วันนั้นผู้ต้องหาไหวตัวทันผู้ต้องหาคือนายพดุงศิลป์นี่แหละ
แล้วชักปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สามนัด ทำให้ตำรวจบาดเจ็บสาหัสไปนายหนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์หลบหนี ก่อนที่จะไปจอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้
ริมไร่มันสำปะหลังท้ายหมู่บ้าน แล้ววิ่งหลบหนีเข้าในไร่มัน
เนื้อที่เนี่ยเป็นพันไร่ตอนนั้นหายังไงก็หาไม่เจอ
ระดมกำลังปิดล้อมไร่มันนะครับ พาตัวแม่ แม่เนี่ยอยู่ที่อีกตำบลนึง
ให้มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมนายพดุงศิลป์ให้ออกมามอบตัว
ก็ไม่ยอมออกมาเอาสุนัขตำรวจสุนัขทหาร
ดมเสื้อผ้าของนายพดุงศิลปดมกลิ่นหาหายังไงก็ไม่เจอนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปบล็อกที่บ้านพ่อแม่ของคนร้ายกะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับมาแน่
ไม่เจอนะฮะตั้งแต่ยี่สิบเก้ากรกฎาที่เกิดเหตุ
มาถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยมีคนแจ้งเบาะแสว่าเห็นนายพดุงศิลป์
เดินไปขอน้ำชาวบ้านกินแถวแถวพื้นที่ ย่านในอำเภอบัวใหญ่กับอำเภอคง
แสดงว่าออกจากป่าไร่มันไปแล้ว อืม

เพราะว่าหาไม่เจอเลยนะครับก็เลยสืบทราบว่า
นายพดุงศิลป์เนี่ยออกจากป่าไร่มันแล้วก็เดินเท้า
มุ่งไปหาเพื่อนในบ้านโนนเตงตะบนโนนเตงอำเภอคง
เพราะว่าบ้านตัวเองบ้านพ่อบ้านแม่บ้านญาติพี่น้องถูกบล็อกหมดแล้ว
เพื่อนคนนี้ชื่อในเต๋าตำรวจเขารู้อยู่แล้ว
ว่าเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดแก๊งเดียวกันอืม
แล้วในเต๋าเนี่ย ก็มาพาขึ้นรถขับรถหลบหนีนะครับ
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมารู้ว่าไปอยู่บ้านหลังนี้ก็พยายามเข้าไปจับกลุ่ม
แต่ว่านายพดุงศิลป์ขัดขืนนะครับยิงต่อสู้ก็เลยถูกวิสามันนะฮะ
รวมแล้วนะครับใช้เวลาไปสี่วันเจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายนะครับ
ในการที่จะพยายามติดตามจับกลุ่มตัวแก๊งค้ายารายนี้นะครับ
หากจะดูระยะทางที่คนร้ายหลบหนีจากจุดก่อเหตุที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนีหลังจากยิงเจ้าหน้าที่ตอนล่อซื้อยาเสพติดไปแล้วเนี่ย
หนีไปอยู่ที่ไร่มันตรงนั้นเนี่ยไกลสามสิบเอ็ดกิโลเมตร
แล้วเดินเท้าจากไร่มันสำปะหลังไปบ้านเพื่อนที่ไกลไปอีกสิบกิโลเมตร รวมแล้วสี่สิบเอ็ดกิโลเมตร
นี่ฮะ ในเต๋าที่พยายามพาหลบหนีนะครับ ถูกควบคุมตัวได้นะครับ ค่ะ
ถูกแจ้งข้อหาให้ที่พักพิงกับคนร้ายส่วนเรื่องของการค้ายาเสพติดก็ต้องขยายผลกันต่อไป
ค่ะ สุดท้ายแล้วก็ให้เพื่อนมารับเพื่อนคนนี้จริงจริงเหมือนกับที่ตำรวจพยายามที่ว่าอ้าว
บ้านนี้ไม่บล็อก กะว่าเดี๋ยวมันต้องมาหาคนนี้แน่อย่างเนี้ย อืมตั้งใจ
คือตำรวจเขารู้หมดแหละอยู่ที่ว่าเขาจะใช้วิธีไหนในการที่จะเข้าจับกลุ่มตัวมากกว่า ใช่แล้วครับ